เดือนครบกำหนดคือ ยี่สิบสี่ มีนาคมปี หกหก ใช่ไหม
วาระสภา สี่ปี ครบวาระสภาสี่ปี แต่ผมเชื่อว่ายุบสภาก่อนหน้านั้น นะต้องยุบสภาก่อนหน้านั้น
คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่ไปอยู่ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม เพราะอะไรครับ
เพราะถ้าสภาอยู่ครบวาระเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขของการสังกัดพรรคการเมือง
ว่าใครจะสมัครสสเนี่ยต้องสังกัดพรรคเก้าสิบวัน ก่อนวันเลือกตั้ง ใช่ไหม อ่าใช่ อ่า
ซึ่งมันก็ทำให้อึดอัดละ การยุบสภาก่อนเนี่ย มันจะละลายเงื่อนไขนี้

เงื่อนไขเพียงแค่สามสิบวันก่อนวันเลือกตั้ง
มันก็คลายล็อกกันได้หน่อยนึง
เป็นสมาชิกพักเดือนเดียวก็ลงสมัครได้
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือหมายความว่าในเชิงเทคนิค
ถ้าหากว่ารัฐบาลเป็นฝ่ายที่ยึดกลุ่มสามารถกลุ่มสาการได้หมดเนี่ย
รัฐบาลก็คงจะเลือกการยุบสภาก่อนครบกำหนดเล็กน้อย
เพื่อทำให้ตัวเองเกิดความได้เปรียบในเรื่องของการที่จะขยับขยาย
นะให้สามารถไปอยู่พรรคนู้นพรรคนี้ได้
แต่ถ้าหากว่าในสถานการณ์ที่ฝ่ายค้านได้เปรียบเนี่ย ฝ่ายค้านอาจจะรุกตั้งแต่เรื่องของอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อาจจะลุกตั้งแต่เรื่องของกฎหมายต่างที่เข้าสภา
ทำให้รัฐบาลไม่สามารถผ่านกฎหมายสำคัญ
อาจจะลุกในเรื่องเกี่ยวกับการอยู่ครบแปดปีของนายก
เพราะฉะนั้นนี่คือสาการซึ่งอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองเกิดขึ้น
ความไม่สงบแล้วก็อาจจะยุบสภาเร็วขึ้นมาก็ได้
เพราะฉะนั้นสสราชบุรีเมื่อวานเนี้ยเอ่อ
อย่าคิดว่าท่านจะได้ทำงานสิบเดือนนะบอกไว้ก่อน

เดือนได้ไหมเก้าเดือนจะถึงไหมหรือจะยุบก่อนเก้าเดือนอีก
ก็มีความเป็นไปได้ตั้งแต่สองเดือนสามเดือนจนถึงเก้าเดือน

อาจารย์ทีนี้ถ้าเกิดมีคนเขาบอกว่า
โอ้โหอีกสิบเดือนก็จะเลือกตั้งแล้วเนี่ย
สสเนี่ยแน่นอนว่ากฎหมายเลือกตั้งเนี่ย
พักการเมืองก็ต้องส่งแคนดิเดตนายก

คุณชัดชาตินี่เคยตอนนี้ก็เป็นอยู่นะ
เป็นแคนดิเดตนายกในส่วนของพักเพื่อไทยที่เขาเสนอเอาไว้อยู่
อย่างนี้น่าเสียดายคุณชัดชาติ
ไม่ได้เป็นนายกเลยเนี่ยมาเป็นผู้ว่ากอทมหรือยังไง
ถ้าคุณชัชชาติชนะเป็นผู้ว่ากทมนะ
ผมบอกว่าท่านจะต้องทำงานในหน้าที่ของท่าน
ให้เป็นที่ประทับใจของคนกรุงเทพมนาคม
และขั้นต่อไปเนี่ยท่านจะเป็น

เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสของคุณชัชชาติครับว่า

อย่าเพิ่งรีบประเภทว่าแหมถ้าพรรคจะเสนอเป็น
หนึ่งในสามของ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ทำงานในหน้าที่ของผู้ว่ากอทมให้อย่างเต็มที่
ให้เป็นที่ประทับใจของคนกรุงเทพมนาคม
และผลงานจะเป็นที่ประทับใจของคนทั้งประเทศ
และท่านจะกลับมาใหม่ในฐานะที่เป็น
เรียกว่าตัวเลือกของนายกรรมตรีในอนาคตได้

สมมุติถ้าอีกสิบเดือนเลือกตั้ง

หกสิบสาม หกสิบสี่ อ่าก็ ใช่ครับ พอดีพอดี
ยังถือว่าสบายสำหรับการดำรงตำแหน่งนายกเลย

มองไปไกลถึงนายกคนใหม่ได้เลยเหรอ?

มีสเต็ปของตัวเองในการที่คิดต่อไป
แม้กระทั่งดรสุชัชวีก็ตามเนี่ย

การเปิดตัวของเขาเนี่ยเขาไม่ได้จบที่แค่ผู้ว่ากอทม

จะเป็นคู่แข่งขันลงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปในอนาคตได้หรือไม่

หรือแม้แต่หรือแม้แต่ไทยสร้างไทยของคุณสิทธาธิวารี

เขาอาจจะไม่ได้มองถึงการเป็นผู้ว่ากอทมในครั้งนี้ก็ได้
เป็นการเปิดตัวทำให้คนรู้จัก
แล้วก็อาจจะนำสิ่งที่เป็นนโยบายบางอย่าง
ของทางพรรคเนี้ย เออมาเสนอก็ถือว่า
ผมเรียกว่าสร้างความได้เปรียบก่อนด้วยซ้ำ
เพราะว่าคุณเป็นพักตั้งใหม่ใช่ไหม
โอกาสที่จะขายชื่อพรรคขายนโยบายของพรรค

เนี่ยถ้าคุณไม่ลงผู้ว่ากทม ครับ

ก็ผมคิดว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นสิ่ง

ถ้าแหมถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นได้ทุกคนก็เป็นได้
อุ้ย เดี๋ยว อาจารย์

ถ้างั้นทนายสกมีความคืบหน้าบ้างไหมครับ?